เหรียญทองมาอยู่ในใจแล้วแต่รอมาคล้องคอของเรานะ
คล้องคออย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
ซึ่งเป็นโปรแกรมนัดส่งท้ายของโปโลน้ำทีมหญิงนะครับ
เท้าความนิดนึงเดิมทีมันจะมีสี่ทีมแข่งเจอกันแบบพบกันหมด
แต่ว่ามีหนึ่งทีมถอนตัวไปทำให้เหลือ สาม ทีม
ก็เลยต้องเจอกันทีมละสองแมชรวมแล้วสี่แมช
ตอนนี้ก็การันตีเหรียญทองแรกไปแล้วนะครับ ครับ

ดีใจไว้ล่วงหน้าก่อนที่เหรียญทองจะมาคล้องคอเราในวันมอบเหรียญนะครับ
อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าเป็นเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาไทย
หลังจากเมื่อช่วงสายนะครับโปโลน้ำทีมหญิง
เอาชนะสิงคโปร์ไปได้ ยี่สิบต่อ สอง
ทำให้ไทยชนะสามนัดรวดนะครับเก็บหกคะแนนเต็ม
การันตีคว้าเหรียญทองสมัยที่ สาม ติดต่อกัน

เจอกับฟิลิปปินส์ในวันอาทิตย์ที่๑ธันวาคมนี้
ซึ่งผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะนายกสมคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
จะเดินทางไปให้กำลังใจถึงขอบสระด้วยนะครับ
เดิมทีนี่ฟิลิปปินส์เขาก็วางอานิสไว้นะครับ
เป็นการชิงชัยเหรียญทองวันที่หนึ่งธันวาคมในสามเหรียญ
ก็กะจะเป็นชาติแรกที่ได้เหรียญทองนะครับ
แต่เมื่อดูจากผลงานทัพนักกีฬาไทย

ว่าโปโลน้ำทีมหญิงนั้นได้เหรียญทองไปก่อนนะครับ มาดูสรุปเหรียญซีเกมอย่างไม่เป็นทางการนะครับทัพนักกีฬาไทยก็ได้มาหนึ่งเหรียญทองนะครับ ค่ะ

ติก็คือไทย สิงคโปร์ แล้วก็ฟิลิปปินส์แข่งแบบพบกันหมด สอง ครั้งทีมละ สี่ นัดนะครับ โดยจะมอบเพียงแค่เหรียญทองกับเหรียญเงินนะครับ ไม่มีเหรียญทองแดง ทางนี้ไทยก็คว้าเหรียญทองโปโลน้ำ
ทีมหญิงได้เป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับ
เริ่มจากซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ที่สิงคโปร์ในปี สองพันสิบ
และซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่มาเลเซียเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ